อะทีนี้แน่นอนล่ะพักการเมืองแต่ละพักยังคงเดินหน้าหาเสียงกันอย่างเต็มที่
ลงพื้นที่เปิดปลาใสแบบเต็มตัวนะคะครับมีทั้งใช้คำว่าลงไปติดตามงานด้วยนะ
เราไปดูบิ๊กตู่ก่อนดีกว่าพลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
วันนี้ไปพระนครศรีอยุธยาค่ะอันดับแรกต้องไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเลย
แล้วก็ไปติดตามงานโครงการป้องกัน น้ำท่วมโบราณสถานสี่วัดด้วยกันนะคะ
เริ่มจากที่วัดใหญ่ชัยมงคลแล้วก็วัดพระศรีสันเพชร แล้วก็วัดสาราปูนวรวิหาร
วัดนี้เนี่ยถ้าจำกันได้บิ๊กตู่เนี่ยมาสร้างพระนาคปรกเอาไว้ปีที่แล้วด้วย
อีกวัดหนึ่งคือวัดใหม่ย่าไซนะคะแน่นอนบิ๊กตู่ไปไหนกำลังใจไปด้วยแน่นอนนะคะ
กองเชียร์ชูป้ายให้กำลังใจกันหนาแน่นเลยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอะ
พอเห็นว่านายกไทยมาอุ้ยก็ปรีมาขอถ่ายรูปเหมือนกันนะ
เพราะว่าอายุทยานักท่องเที่ยวก็เยอะไงใช่ไหมนี่มาขอจับมือ
เขารู้ว่านายกมาติดตามงานพอดีเลยใช่ไหม ใช่อันนี้พูดคุยทักทายกันด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขายกแท่นวางดาบที่อยู่ในฝักให้นายกรัฐมนตรีเอาไปถวาย
นี่นี่ตรงนี้นะฮะ ทำไมฮะ ปรากฏว่าจังหวะยก
ดาบหล่นพี่อุ๋ย ดาบมันหล่นจากแท่น ใส่ท้องแขนนายกนี่ ฟาดเข้าไปที่ท้องแขนนายกแบบนี้ เฮ้ย ไหนไหนไหน เฮ้ย
ตกใจนิดหน่อย มันไม่ได้หมายถึงอะไรเนาะ ตกใจนิดหน่อย โอ้โห อ่า
เจ้าอาวาสวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ก็มีการมอบรูปหล่อพระนเรศวรหน้าตักห้านิ้วให้นายกด้วย อืม
ทีนี้จะเห็นเลยว่ารู้สึกว่านายกมือบวมเลยนะพี่อุ๋ย โอ้ทางมือขวามันจะบวมๆนิดนึง เหรอ
เนี่ยมันจะบวมแดงหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
นักข่าวก็เลยถามว่าท่านนายกมือเป็นยังไงโอเคหรือเปล่า
นายกบอกเออดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วขอบคุณที่เป็นห่วง
อ่า ท่านก็บอกไม่เป็นไรมาก ไม่เป็นไรขอบคุณที่เป็นห่วง
ครับทุกผู้ชมครับวันนี้บิ๊กป้อมนะครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองน้ำมนตรีและหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐนะครับ
ไปเป็นประธานเปิดตลาดเชิงท่องเที่ยวศูนย์กลางจำหน่ายผลผลิต
ทางการประมงและศูนย์ส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจ
จังหวัดสมุทรปราการค่ะมีคุณชนสวัสดิ์อัศวะเหม
ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ
สพรรคพลังประชารัฐมาให้การต้อนรับนะฮะ จากนั้นก็นั่งรถกอล์ฟไปเยี่ยมชมตลาดกัน
นี่นะครับ ไปดูทางไทยสร้างไทยหน่อยนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย วันนี้ขึ้นเหนือไปเชียงใหม่นะฮะ นี่ไปเปิดเวทีปราศัย
และเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอไทยสร้างไทยที่เชียงใหม่สิบเขต
ก็มีกองเชียร์มาให้กำลังใจกันนะครับ เอาช่อดอกไม้ที่ทำจากลำไย
พวงมาลัยจากลำไยนะฮะผลไม้ยอดฮิตนะครับของทางภาคเหนือทางเชียงใหม่
ฉลอมไข่ไก่หอมแดงสินค้าการเกษตรมามอบให้ด้วยนะฮะ
ที่ไม่พลาดด้วยนะก็มีภาพนี้ด้วยนะฮะ

เดี๋ยวดูนะถึงขั้นแบบขยายใส่กรอบมามอบให้เลย
ไง

บางคนบอกคุณหญิงหน่อยสิบสี่อีกครั้ง

อ่านี่เห็นไหมฮะ
ก้าวไกลนะฮะวันนี้ลงพื้นที่ใช่ไหมก้าวไกล อืม อ๋อมีเสียงใช่ไหม ใช่ค่ะ อ่าเมื่อกี้เขาตะโกนอะไรนะ นายกหน่อย นายก หน่อยนี่ตะโกนแบบนี้ นี่เห็นไหม เออ อะ ปิดท้ายที่พรรคก้าวไกล อ๋ อ อ้าว

ประสัยที่สวนรัชดานุสรอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คุณทิมพิธานะคะหัวหน้าพักก็เปิดตัว

รุ่งเรืองกิจ อดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่ นายปิยบุตรแสงกนกกุล
และนางสาวพันนิกาวานิชมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกล
อันนี้คณะก้าวหน้าเลยใช่ไหมคะทั้งสามคนเลย
ก็จากอนาคตใหม่พอพักถูกยุบ
แล้วก็เนี่ยฮะแกนนำพักผู้บริหารพักถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
เขาก็ไปเป็นกลุ่มก้าวหน้าเป็นคณะก้าวหน้า

ตอนนี้มาเป็นผู้ช่วยหาเสียง
เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพักเก้าไกลทั้งสามคนเลย
คุณธนทรคุณปียบุตรแล้วคุณช่อนะคะ
ซึ่งนายธนทรบอกว่าเก็บไว้ในใจเงียบมาสามปี
น้อยใจไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน
เสียดายโชคชะตาที่ไม่มีโอกาสได้มารับใช้ประชาชน
ไม่ได้โกรธ ไม่ได้แค้นด้วยครับ แต่ผมน้อยใจ น้อยใจในโชคชะตาตัวเอง ไม่มีโอกาสมีอำนาจ
เพื่อจะเอาอำนาจนั้นมารับใช้พวกท่าน

ตั้งพรรคมาอยากจะมีอำนาจ
อยากจะเอาอำนาจนั้นไปต่อสู้กับเผด็จการให้ท่าน ไม่มีโอกาส ดูเดือดเหมือน
เดี๋ยวดูกันต่อไปการเมืองไทย นะคะ